ผมพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยกันบ้าง

ซึ่งเป็นนวัตกรรมของชินวักกรุ๊ปประเทศญี่ปุ่น
ด้วยการทำคอนโดสไตล์ญี่ปุ่นแท้
บอกว่าสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ

และยังเผยการสร้างคอนโดรูปแบบใหม่

ที่มีระดับความรุนแรงเก้าได้ด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐครับ
กลับคานเป็นพื้นกลับพื้นเป็นคาน

นวัตกรรมสุดล้ำที่จะปฏิวัติวงการคอนโดมิเนียมในประเทศไทย
ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นจริงในโครงการรูเนสุทองหล่อ ห้า
เครือชินวะกรุ๊ปประเทศญี่ปุ่น
นวัตกรรมรูเนสุจุดเด่นคือทำให้มีพื้นที่เก็บของด้านล่าง

ซึ่งสามารถเก็บของได้อย่างไม่จำกัดนะครับ

ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น
ไม่เพียงแค่เก็บของอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ผู้อยู่อาศัยยังสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามใจชอบ
อาทิเอาพื้นออกแล้วปรับเป็นห้องนั่งเล่น
เพิ่มพื้นที่สำหรับคนในครอบครัว
แถมยังทำให้มีเพดานสูงได้มากถึงสามเมตร
เพิ่มความสะดวกสบายและไม่อึดอัดได้อย่างคุ้มค่า
ตามสไตล์แนวคิดคนญี่ปุ่น やっぱりタイの人は新しいものが好きだし、他にない商品なので、比べた時にやっ
โมโมยาสุยามาเบะกรรมการผู้จัดการ
บริษัทชินวะเรียลเอสเตจประเทศไทยจำกัด

ลูกค้าให้ความสนใจและชื่นชอบจำนวนมาก
ไม่ว่าจะซื้อหรือขายก็ได้ราคาดี
และเชื่อว่าหากนวัตกรรมนี้เข้ามายังประเทศไทย
ก็จะทำให้วงการคอนโดมิเนียมเติบโตคึกคัก

ซึ่งอนาคตชินวะมีแผนลงทุนเปิดโครงการใหม่

และมองว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศที่น่าสนใจ
ในตลาดอสังหาในแถบเอเชีย

การก่อสร้างอาคารป้องกันแผ่นดินไหว

ซึ่งตึกสูงใจกลางเมืองใหญ่ของญี่ปุ่น
ใช้นวัตกรรมของชินหวะแทบทั้งสิ้น
และล่าสุดกับระบบป้องกันแผ่นดินไหว
ที่เพิ่งจะสร้างเสร็จไปไม่นานมานี้

โดยมีอุปกรณ์พิเศษที่เรียกว่าจานเหล็กยักษ์
หมุนปรับตัวได้ตามแรงเคลื่อนตัวของแผ่นดินไหว
เมื่อเกิดแผ่นดินไหวตัวตึกจะสั่นไหวเล็กน้อย
จากนั้นจานเหล็กยักษ์จะเคลื่อนกลับไปยังสู่จุดเดิม
แตกต่างจากระบบเดิมที่โครงสร้างอาคาร
จะทำให้แข็งแรงยึดติดกับเปลือกโลกให้แน่นที่สุด

จึงทำให้ตัวตึกหรืออาคารเขย่าตามแรงแผ่นดินไหว
ส่วนอนาคตระบบป้องกันแผ่นดินไหวนี้
จะเข้ามาถูกสร้างในเมืองไทยหรือไม่

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน